ข่าวต่อไปกู้ภัยหัวร้อน

แต่คราวนี้ไปชนกับทางรถแท็กซี่

ก็เป็นกู้ภัยนะ

ทำไมเราทำอย่างนี้รถมันก็มีประกันนะพี่เนอะ

ไม่แล้วเออ

พี่ไก่แก่มากเลยอ่ะ

เอาคลิปโอ้โหสาวดอมไม่สาวโอ้

ลุงคนขับรถแท็กซี่ก็พยายามตอบโต้
โอ้โหแต่ไม่ไหวครับคุณผู้ชมฮะ

นี่แหละครับเขาโพสต์บอกว่า
เหตุเกิดช่วงบ่ายสิบเจ็ดกรกฎาคม
ที่ผ่านมาบนถนนพรมแดน
ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
รถแท็กซี่ชนกับรถตู้ของอพปลครับนะครับ

แล้วคนขับรถตู้อพปลเนี่ยนะครับ
ก็ไปต่อยคุณลุงคนขับรถแท็กซี่
จนต้องส่งโรงพยาบาลอย่างที่เบิร์ตว่า

ขณะรถชนกันรถเฉียวชนกันรถ
รถแท็กซี่เนี่ยเขาก็เห็นคนโบกฝั่งตรงข้ามใช่ไหม

ซี่ด้วยที่ถูกทำร้ายก็คือนายนันทพงศ์พลาเลิศหรือว่าลุงแดงอายุ
ภาพแล้วใครนั่งอะเอาพี่หนุ่ม พี่หนุ่มครับ อ้าว คุณวันอยู่บำรุงนี่
วันอยู่บำรุงครับอดีตสสบางบอนแต่ว่าถ้าไปบางบอนแล้วยังใจถึงพึ่งได้อยู่
เป็นตัวกลางในการไกลเกลี่ยครับนะฮะนี่นี่นี่มาไกลเกลี่ย
นายนิทิศนะครับก็ยอมรับว่าผมชั่ววูบอะ
คือผมเป็นห่วงผู้ป่วยในรถกลัวจะเกิดอันตราย ตอนนั้นโมโหควบคุมตัวเองไม่ได้
แต่เอาล่ะเอาล่ะมันถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตและต้นสังกัด
ตอนนี้กำลังพิจารณาโทษผมอยู่
ก็เป็นบทเรียนนะครับ เป็นบทเรียนให้ให้เราตระหนักว่า

ที่ทราบมาคือน่าจะต้องหยุดปฏิบัติงานครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไป สอบอีกทีหนึ่ง
ว่าจะรุนแรงแค่ไหนจะลงโทษแบบไหนครับ

แล้วลุงแดงลุงแดงยังติดใจไหมยังคล่องใจไหม
นะครับไม่แล้วน้องไม่แล้วไม่แล้วนะครับ
แต่ก็เตือนนิธิไปบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแหละ

จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะครับ

จากนั้นก็จับมือกันนะครับ
นายนิธิก็ยกมือไหว้ลุงแดงนะครับ
แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป นะครับนี่ไหว้แล้ว
ลุงแดงก็รับไหว้แล้วก็จบลงด้วยดี
ผมว่าทั้งสองท่านแหละ ทั้งสองท่านได้ ได้บทเรียน ครับ
ผมว่าลุงแดงก็ได้บทเรียนในการที่จะรับผู้โดยสาร
ส่วนพี่นิธินะครับก็
พี่ถ้าพี่จะช่วยคนพี่ต้องใจเย็นกว่านี้
แล้วพี่ต้องมองข้ามเรื่องนี้ไปเลย
ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียหายต่องานของพี่หน้าที่ของพี่
พี่ดีอยู่แล้วพี่เป็นจิตอาสานะครับ
ยัง ไงก็เอาไปคิดแล้วก็ปรับปรุงครับ ครับ อืม